ก่อนเลยนะคุณผู้ชมค่ะแซ่บไม่แพ้กันสำหรับความรักของคู่พี่เสก
พี่การวิพากรแป๊บเวลาผ่านไปคุณค่ะ
คู่นี้เขาใช้ชีวิตคู่ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมายี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยกลับมารักกันรอบนี้คู่เสกโลโซกับการวิพากร
สวีทกว่าเก่าแบบเอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่จ้า
ล่าสุดเขาสร้างความฮือฮาด้วยการจดทะเบียนสมรสครั้งที่๓
ฟังไม่ผิดค่ะหลังจากที่หย่ากันไปเมื่อห้าปีที่แล้ว
พี่การเขาขออวดใบจดทะเบียนสมรสให้ดูจะ
วีดีโอคอลกันกับบันเทิงไทยรัฐไปชมจ้ะ
เขาพูดว่าเขารักพี่ทุกวัน
เขาบอกว่าฉันต้องการเธอมาดูแล
แล้วก็ฉันต้องการครอบครัวกลับมาอยู่กับฉัน
สิบกว่าปีที่รู้จักกันมา
ไม่ได้ชัดเจนเท่ากับตอนโควิด ตอบปะเพราะว่า ยี่สิบมันคือ อืม

เดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือชั่วโมงต่อวัน

ที่แพ้อุทธรณ์จนหวิดจะโดนจับเข้าคุกนั้น
พี่การอัปเดตบอกว่าปล่อยให้ทีมทนาย
เขาไปจัดการตามกระบวนการของศาลก็แล้วกันค่ะ
แล้วก็ยอมรับเลยนะคะว่าพี่เสกเองก็เครียดมาก

ต้องดูแลใกล้ชิดยิ่งกว่าลูกซะอีกค่ะตอนนี้
พร้อมกับมีความหวังด้วยว่าเสกโลโซ

แล้วก็ขอกำลังใจจากแฟนให้พี่เสกด้วยค่ะ
เป็นคนดงคนดังทำผิดกฎหมายก็ต้องโดนลงโทษตามบทกฎหมายก็ว่ากันไป